ภาพเก่าคนดัง กลับมาอยู่กับภาพหลงยุคกันต่อนะครับ
เดินทางมาถึงวันวานของคุณบีมกวีนะครับ นะฮะที่เต็มไปด้วยความเซอร์ไพรส์
ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์มากน้อยแค่ไหนเพราะภาพนี้นะฮะ
ได้รับความร่วมมือนะครับจากคุณแม่ จริงเหรอ ครับผม
และมีเรื่องราวในภาพนี้บางประโยคบางคำพูดของคุณ

เอา แล้วเอาแล้วเอา แล้วเอาแล้วไงเนี่ย กวี กวีผมเป็น ใครผมศักดิ์สิทธิ์
ไหน อันนี้เลยเหรอพี่ภาพนี้เลยเหรอ เร็วเลยพี่ โอ้โห
พร้อมนะฮะ เวลารายการเรามีไม่มาก
อุ้ย เอ้ยภาพนี้น่ารักอะ อึ้ง อึ้งอึ้ง น
น่ารักอุ้ยน้ำตาจะไหลครับ
มันเซอร์ไพรส์มันซึ้งฮะแล้วมันประทับใจมากนะฮะ
และถ้ารู้เรื่องราวนะฮะที่คุณแม่บอกมาเนี่ย
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเองรวมไปถึงบีมเองเนี่ย
อ่าไม่ได้แล้วด้วย
คุณ ภาพนี้ถ่ายที่ไหน จำมอง

เพราะว่าเสื้อตัวนี้แม่ไม่ได้ใส่นานมากแล้ว

เป็นภาพที่ไม่ได้ตั้งใจจะ action เลยนะครับนะ

และเด็ดที่สุดไฮไลท์ก็คือว่า

ใช่ คุณถามแม่ว่า แม่รักผมหรือเปล่า โอ้ย อะไรอะ

แต่บ้านผมก็จะแสดงความรักด้วยกันกอดกันอยู่แล้วนะครับ

ก็คือผมจะกอดพ่อกอดแม่บ่อยเหมือนกัน

แบบ เออ ผมว่า จอนแม่บ่อยเขิน
ชอบภาพนี้ไหมครับ ชอบชอบชอบครับชอบมากเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อน นะฮะเพราะไม่เคยอะไม่เคยเห็นมาก่อน

ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะที่เอื้อเฟื้อภาพนี้นะครับ

โอเค ผ่านจากภาพเซอร์ไพรส์นะครับ
เรามาถึงภาพประทับใจซึ่ง

นี่คือคณะวิศวะ อันนี้แถบสีฟ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ปริญญา โท อ๋อครับ ปริญญาโท

อันนี้บัญชีครับ
นะครับเป็นภาพแห่งการ ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียน

มาถ่ายรูปเต็มไปหมดบางทีผมก็ไม่รู้จัก แต่ก็
แต่ก็ดีอะทุกคนมาแสดงความยินดีกับเราอะนะครับเอ
อันนี้ปอโทแล้ว เรียนต่ออีก อันนี้ปอโท
อันนี้คุณแม่และคุณพ่อนะฮะก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ
เป็นภาพแห่งความประทับใจ นะครับ

โอ้ ก็กำลังจะแต่งงานครับ
ครับผมเพราะว่าอันนี้ อันนี้เป็น ภาพครอบครัวของเรา อันนี้ อัน นี้ภาพ ครอบครัว
ผมนึกว่านี่จะเอาภาพแบบ กับกับแฟนผมมากับคุณออยมา

ว่าเซอร์ไพรส์ผมก็คิดในใจเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวจะแต่งงานอยู่แล้ว

นี่ผมพูดเลยนะผมมารายการนี้เพราะพี่แท่งนะ

ได้ได้ได้เอางี้ดีกว่าคุณเขียนคุณเอาใบเนี่ยนะมาเชิญผมไปงานแต่ง ผมผม

นะฮะ
หัวใจตอนนี้หวานแหววสีชมพูนะครับ

นะส่วนคอนเซปต์นี่ไปถามเจ้าสาวแล้วกัน

ครับผม และนี่คือหนึ่งในสมาชิกนะครับ
บีมกวีตันจรารักษ์ครับผมขอบคุณครับ

เป็นช่วงที่เราจะกระชุ่มกระชวยที่สุดนะครับ
ในช่วงมาลัยไทยรัฐครับผม
สาวสวยนะครับที่จะมาเยือนภาพหลงยุคนะฮะ
ของมาลัยไทยรัฐในวันนี้นะครับ
เป็นภาพของนางร้ายนะครับ
อารมณ์ดีคุณเอ๋พรทิพย์ครับผม
วันนี้เธอให้เกียรติมาในรายการภาพลงยุคด้วย

ไปพบกับเธอเลยครับ มาลัยไทยรัฐ ค่ะ สวัสดีนะคะ เอ๋พรทิพย์ค่ะ เอ๋พรทิพย์วงกิจจานนท์พิธีกรและนางร้ายอาร
ดีสุดแซ่บคนนี้ เข้าวงการละครครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากละครเรื่องเพชรตา

ร้ายที่มี character ตลกตลกจอมยียวน

จนครั้งหนึ่งเคยได้ลงคอลัมน์มาลัยไทยรัฐกันด้วยล่ะครับ
เราไปฟังความรู้สึกกับวันวานบนหน้าหนึ่งของคอลัมน์นี้กันเลย
ที่บ้านก็อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็จะเห็นตลอดเลย
มันก็จะมีรูปผู้หญิงสวยอะไรอย่างนี้

ไม่เคยคิดเลยนะคะเพราะว่าตอนถ่ายเราก็ไม่ได้นึกถึงว่า
ฉันจะต้องขึ้นไทยรัฐหรืออะไรอย่างนี้
พอขึ้นปุ๊บก็จะแบบ โอ้ เราก็จะแบบนิดนึง
เพราะว่าจะขึ้นก็จะขึ้นใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
คนรอบข้างอะคะก็ถ้าเป็นเพื่อนเขาจะถ่าย
เขาถ่ายแล้วเขาก็จะส่งมาให้เราดูว่าเอ้ยเนี่ยเราขึ้นนะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าถ้าเรารู้เราก็จะรู้จากเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้

พี่ป๋อเห็นพี่ป๋อว่าหืมขึ้นเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
คนก็เห็นเยอะแยะเลยนะเอ๋อะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะมาลัยไทยรัฐนะคะที่ครั้งหนึ่งเคยขึ้นรูปเอ๋นะคะ
แล้วก็ขอให้แฟนนะคะดูมาลัยไทยรัฐต่อไป
เพราะว่าจะมีรูปผู้หญิงสวยหรือว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคยถ่ายเลย
รู้สึกพิเศษมากเลยต้องขึ้นต้องขึ้นมาลัยไทยรัฐแน่นอนนะคะ

เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่รายการภาพหลงยุคของเรานะครับ
มีแต่วันวานหวานนะครับที่ทำให้ความคิดถึงนะครับ
่งบานอยู่ในใจของเราได้เติมเต็มความสุขกับวันเก่า
ในช่วงเวลานะครับที่มีแต่ความเร่งรีบแบบนี้ครับ
อบอุ่นหัวใจหายคิดถึงกันแล้วนะครับ
อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีและอัปเดตความคิดถึงเก่ากันได้นะครับ

สำหรับวันนี้นะครับผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองและรายการภาพลงยุค

พบกันใหม่ศุกร์หน้า สิบโมงเช้า ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้
วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
และมาดูภาพเก่าที่เต็มไปด้วยความหลังของพระเอกมาดเซอร์เป้อารักษ์
ห้ามพลาดภาพลงยุควันศุกร์หน้า สิบโมงตรงทางไทยรัฐทีวี